ส่วนเรื่องของการกระทำเนี่ยสำหรับผู้หญิงเนี่ย
ก็ยังไม่หมดนะคุณนัทพงศ์เป็นภัยผู้หญิงจริงค่ะ
ผู้หญิงถูกกระทำอีกแล้วตำรวจ รวบคนร้ายได้สำเร็จ
เพราะไหวพลิบของผู้หญิงคนนี้ที่เจอกับเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่ง
บุกเข้าไปในห้องของเธอชกท้องเธอหวังจะข่มขืนค่ะ
นี่นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจเข้าไปไล่นะคะ
แล้วก็เห็นภาพนี้นี่คือคนร้ายนะคะที่ห้องพักให้เช่าแห่งหนึ่ง
ที่เขตเทศบาลตำบลด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะคนร้ายอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
แจ็คเก็ตนะคะสวมหน้ากากอนามัยไปไหนรู้ไหมคะ
เข้าไปในห้องของครูคนหนึ่งอายุ ยี่สิบแปด ปีครูสาวเลยค่ะ
เข้าไปทำร้ายร่างกายหวังจะข่มขืนค่ะช่วงประมาณเกือบเกือบจะบ่ายสามของเมื่อวานนี้ค่ะ
ขณะที่ครูคนนี้กำลังนั่งทำงานอยู่ในห้องคนเดียวคนร้ายเข้ามาในห้อง
แล้วมีมีดคัตเตอร์มาด้วยค่ะโอ้โหถ้าเจออย่างนี้ก็ตกใจสุดขีดนะคะ
เข้ามาแล้วก็เอามีดคัตเตอร์มาจี้ไม่ให้ร้องแล้วบังคับให้เธอนั่งบนที่นอนแบบนี้ค่ะ
ตอนนั้นต้องบอกครูคนนี้ไหวพลิบดีจริงเธอพยายามแอบโทรศัพท์ให้คนมาช่วย
คนร้ายเนี่ยผลักเธอให้นอนลงเธอก็พยายามเหมือนกับพูดกับคนร้ายค่ะ
บอกใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวคัตเตอร์บาดคอ
แล้วบอกคนร้ายด้วยนะบอกเนี่ยมีแฟนเป็นตำรวจนะ
แต่คนร้ายไม่กลัวคนร้ายเอามือปิดปากแล้วชกที่ลำตัวแล้วก็หน้าท้องของเธอ
เธอบอกโดนไปห้าหกครั้งคือโดนครั้งเดียวก็จุกแล้วอะ ครับ
นี่โดนไปห้าหกครั้ง คนร้ายบอกเธอบอกขอได้ไหม เนี่ยค่ะ
จนเธอก็ต่อลองจนกระทั่งแบบคนร้ายสังเกต
เห็นว่าเธอใช้โทรศัพท์พอมันเห็นว่าเธอใช้โทรศัพท์
รีบคว้าโทรศัพท์ของเธอแล้วก็วิ่งหนีออกไปจากห้องเลยค่ะ
ปลาโทรศัพท์ของเธอทิ้งลงพื้นขี่มอเตอร์ไซค์ขับหนีไปเลย
เนี่ยค่ะเธอก็ไล่ตามไปแบบนี้
ตำรวจชุดสืบสวนของสถานีตำรวจภูทรด่านซ้าย
ล่าสุดเนี่ยนะคะคุณผู้ชม นี่คลากันนิดเดียวเอง
นี่จับได้จับได้แล้วค่ะ
นายคนนี้ก็คือนายธรรมนูลมูลศรีนะคะอายุยี่สิบเก้าปี
คนที่พยายามจะข่มขืนและทำร้ายร่างกายนี่แหละค่ะ
เขาจับได้ตอนที่ไปอยู่ที่บ้านพักที่ตำบลกกสะทอน

แล้วอะไรรู้ไหมไอ้กองตรงมุมจอคุณผู้ชมเมื่อสักครู่

แล้วที่บนโต๊ะที่กองอยู่ตรงมุมโต๊ะเนี่ย

ขโมยมาทั้งนั้นเลยชุดชั้นในผู้หญิงค่ะ
นะคะคือก็ไม่ปกติเหมือนกัน นะคะไม่ปกติเหมือนกันครับ

จะทำร้ายร่างกายเขาหวังจะข่มขืนจริง
บอกเลิกเมื่อสามวันก่อนแล้วแยกกันอยู่
แล้วตอนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์สวนทางกับคุณครูคนนี้ที่หน้าโรงเรียน
ก็ชอบไงแอบชอบก็เลยสะกดรอยตามมาหลายวันแล้ว
พอสบโอกาสก็เลยก่อเหตุค่ะ
ไปถามดีๆแล้วครับ ไปถามเขาว่าไง ผมว่าอย่าไปถามว่า มีแฟนหรือยังผมว่าอย่าไปถามเขาแค่นี้แหละครับ แล้วทำไม
จะต้องเอาคัตเตอร์ไปขู่เขาไปชกท้องเขาเพราะอะไร ผมก็ ไปกู้
ไป เอาหูไว้ผมก็เลยบอกว่า ไม่ต้องร้องแค่นี้แหละ
คือหวังว่าจะไปข่มขืนเขาด้วยถูกไหม

ขอเขาดีเขาไม่ให้เนอะ
ก็คือจะขอหลับนอนด้วยแต่เขาไม่ยอม

เขาบอกขี่มอเตอร์ไซค์ตะเวนขโมยตามหอพักครูที่ตำบลด่านซ้าย

คือเข้าไปในห้องเราได้ไม่เหลือค่ะอย่างนี้นะคะ

แต่บางทีมันมีขั้นกว่าของมันไง

คุณผู้หญิงเข้าห้องปุ๊บต้องล็อกกุญแจปั๊บ

แต่อันนี้โชคดีที่คือเขายังมีสติค่ะ
โทรศัพท์มาเรียกคนช่วยได้ทัน
นะแล้วคนร้ายก็ตกใจโทรศัพท์ด้วย ก็เลยรอดมาได้ค่ะ